ตามโปรแกรมแล้วเนี่ยถ้าเป็นฟุตบอลไทยลีกเขาจะกลับมาแข่งขันกันอีกทีก็เดือนกันยายน
ก็คือถ้าไม่นับเดือนนี้ก็อีกสามเดือนเต็มก่อนที่จะกลับมาเตะกันได้
เพราะฉะนั้นก็ต้องประเมินถึงความเสียหายที่เกิดขึ้นนะครับ
ถ้ารวมไปถึงความเสียหายของทีมฟุตบอลทีมชาติไทย
รวมไปถึงฟุตบอลลีกอาชีพแล้วเนี่ยรวมแล้วถ้าต้องรอจนถึงกันยายน
ก็จะต้องเสียหายไปถึงประมาณสัก ห้าพัน ล้านบาทเลยนะครับ
ผลกระทบจากโรคโควิดสิบเก้านี่มันกระจอนกระจายไปไกลจริงครับ
คือในวงการฟุตบอลเนี่ยทางสมาคมกีฬาฟุตบอลนะครับเปิดเผยถึงข้อมูล
แล้วก็เป็นมูลค่าความเสียหายในช่วงที่โรคโควิด สิบเก้า นั้นระบาดส่งผลให้โปรแกรมทีมชาติไทยทุกระดับ
และฟุตบอลไทยลีก สองพันยี่สิบ คือฟุตบอลลีกอาชีพเนี่ยไม่สามารถแข่งขันได้
ทำให้ขาดรายได้ไปหลายด้านครับ
โดยมูลค่าความเสียหายทั้งหมดคาดว่าจะสูงถึง ห้าพันสองร้อย ล้านบาทนะครับ
ความเสียหายดังกล่าวแบ่งเป็นความเสียหายจากการที่ทีมชาติไทยไม่สามารถแข่งขันได้
ก็ประมาณสัก หนึ่งพันสองร้อยสามสิบ ล้านบาท

ก็มีรายได้จากลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลทีมชาติไทย
และยังมีผลกระทบต่อบุคลากรและผลกระทบต่อการจัดการแข่งขันฟุตบอลในทุกระดับด้วย
คือทั้งทีมชุดใหญ่ชุดเล็กแล้วก็ชุดเยาวชนแบบนี้นะครับ
และอีกหนึ่งความเสียหายก็คือความเสียหายจากการแข่งขันฟุตบอลลีกอาชีพ
คิดเป็นส่วนนี้เนี่ยสักประมาณ สี่พัน ล้านบาทกว่าได้นะครับ
ซึ่งส่วนนี้มีรายได้อะไรบ้างที่ขาดหายไปก็มีรายได้จากลิขสิทธิ์ในการถ่ายทอดสดฟุตบอลไทยลีก
รายได้จากผู้สนับสนุนผลกระทบต่อบุคลากรและเงินจากค่าเดินทางที่แต่ละสโมสรนั้นจะต้องได้รับครับ
สุดนะครับมาดามแป้งคุณนวลพันธ์ล่ำซำประธานสโมสรการท่าเรือเอฟซี
ก็นำนักเตะอย่างอริสักไกรสอนรัตนัยส่องแสงจันทร์
พร้อมด้วยนักฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็นำมาโดยวารุณีเพชรวิเศษ
รวมไปถึงขนมจีนกุลมาศนักร้องสาวนะครับ
แล้วก็บริษัทซีโนไทยนะครับลงพื้นที่แจกข้าวกล่องพร้อมกับถุงยังชีพ
ให้กับประชาชนในเขตมีนบุรีที่วัดบางเพ็งใต้
โดยครัวมาดามนั้นจะสัญจรไปทั่วกรุงเทพนะครับจนถึงสิ้นเดือนพฤษภาคมนี้